อย่างที่เราบอกไปเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องสำคัญเราไม่ทิ้งแน่นอน
เพราะว่ายิ่งได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวัน
แล้วมีคนที่เครียดฆ่าตัวตายเนื่องจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมีให้เห็นบ่อยๆ
เหมือนที่กู้ภัยเคยรายงานกับเราอะค่ะว่ามีแทบทุกวัน
วันหนึ่งก็สองสามรายมาดูกรณีนี้นะคะ
คุณลุงอายุหกสิบเป็นอดีตพนักงานขับรถขยะค่ะ
ป่วยต้องฟอกไตแล้วบังเอิญภรรยาเนี่ยเป็นหวัดเจ็บคอ
ภรรยาก็ไปตรวจโควิดสิบเก้าคุณลุงเลยบอกเอองั้นตรวจด้วยก็แล้วกัน
ปรากฏว่าติดทั้งคู่ คุณลุงทำใจไม่ได้ ยิงตัวตายนะคะ ยิงตัวตาย
นี่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็ต้องไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็นำร่างออกมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
คือในบ้านเนี่ยมีศพผู้ชายวัยหกสิบเป็นอดีตพนักงานขับรถขนขยะอบตลาดใหญ่
สภาพศพคือหลังพิงผนังห้องอะค่ะแล้วก็มีปืนปืนออโตเมติกจุดสามแปดยิงขมับขวาทะลุขมับซ้าย
ปลอกกระสุนก็ตกอยู่ปลอกหนึ่งคือคุณลุงท่านนี้เป็นเบาหวานนะคะ
เป็นโรคไตด้วยค่ะต้องฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้ง
เมื่อวานไปโรงพยาบาลเพื่อฟอกไต ภรรยาอายุสี่สิบสามไปด้วย
เพราะว่าภรรยาจะไปตรวจโควิดสิบเก้าภรรยาเป็นหวัดเจ็บคอก็เลยอยากจะไปตรวจดู
ทีนี้ค่ะพอตรวจทั้งคู่ติดทั้งคู่ค่ะติดโควิดสิบเก้าทั้งคู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้คุณลุงเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่คุณลุงบอกว่าไม่ไป
คุณลุงพูดคำนี้ค่ะขอไปตายที่บ้านดีกว่า
ประโยคนี้เลยนะคะก็พาภรรยากลับบ้านกลับกันมาทั้งคู่
ผู้ใหญ่บ้านและน้องสาวของคุณลุงก็พยายามจะพูดเกลี้ยกล่อมนะ
ว่าเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มฉีดซิโนแวคกันแล้ว
อาการไม่รุนแรงหรอกรักษาสิเดี๋ยวก็หาย
แต่คุณลุงเครียดค่ะคุณลุงไม่ฟังสามทุ่มครึ่งค่ะเมื่อคืนนี้
ภรรยากับลูกชายอายุสิบเจ็ดนั่งดูทีวีอยู่ในห้อง
อยู่ดีได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งนัดหนึ่งก็รีบไปดู
สามียิงตัวตายนะคะลูกชายคือร้องไห้ใหญ่เลยอะ
เพราะลูกชายกลัวว่าแม่จะแบบจะยิงอีกคนนึงอะ
อะไรเอาไว้แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เหตุนะคะมีการพูดคุยกับภรรยาของผู้ตาย
ภรรยาก็บอกว่าคือเช้านี้ลูกชายอายุสิบเจ็ดก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
เพราะว่าเสี่ยงสูงอะนะคะเธอก็บอกว่าก่อนหน้าที่จะติดโควิดสิบเก้า
ขายของอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
แล้วเธอก็เริ่มมีอาการเป็นหวัดมีน้ำมูกเจ็บคอ
ก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก็ติดนั่นแหละ
แต่อาการไม่ได้รุนแรงมากหมอบอกว่ารักษาตัวที่บ้านได้
ส่วนสามีค่ะหมอบอกว่าให้รักษาที่โรงพยาบาลไหม
แต่สามีไม่ยอมสามีพูดว่าอยากจะมาตายที่บ้าน

ครั้งแรกคือมันเป็นวัดแล้วมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปตรวจ

มันยังไม่รุนแรงอะ

ก็บอกเออไปนอนเถอะ
พูดอย่างเงี้ยแล้ว อ่าอ่าอ่า
หนูก็เข้าไปสามทุ่มครึ่งอะหนูก็กำลังจะลงนอนเนี่ย
เขาก็ยิง
นี่ค่ะซึ่งตัวภรรยาเองเนี่ยก็

ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วรักษาตัวยังไง

อาการเจ็บคอก็ไม่เป็นละหายละ
ไม่มีน้ำมูกแล้วส่วนลูกชายยังรอผลตรวจอยู่นะคะ
ว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนที่มีข่าวเรื่อง